เก็บตกคนดวงเฮงดวงดีประจำงวดนี้กันหน่อยนะคะสำหรับพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมค่ะพี่บินเนี่ยดวงดีมากถูกเลขท้ายสองตัวไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใบค่ะ
โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผยโดยเพจคนข่าวต้นปราการซึ่งโพสต์ภาพพี่บิน
ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใบพร้อมกับแคปชั่นว่า
คนดีเทวดาเห็นงวดนี้จัดไปเบาะ๑๖๙ใบ
ก่อนที่จะมีแฟนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ

ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยได้มาจากการฝัน

หลายคนบอกว่าเลขมาจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่

ซึ่งถ้าจะคิดแบบนั้นก็ไม่ว่ากัน
ก่อนหน้านี้ค่ะที่เคยถูกลอตเตอรี่มากที่สุดก็คือ
แต่ครั้งนี้เนี่ยถูกกว่าเยอะเลย
ซึ่งปกติก็จะนำเงินไปช่วยเหลือคนอื่น
ทำบุญอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ
เขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นคนใจบุญ
แล้วก็มักจะมีโชคแบบนี้อยู่ตลอด
ซึ่งก็อย่างที่ทราบนะคะเงินส่วนใหญ่ไม่ว่าจะมาจากทางไหน
พี่บินก็จะเอาไปช่วยคนยากไร้เสมอ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้สองพี่น้องก็ได้มีการปรึกษาหารือกันแล้วนะคะว่า
จากนี้ไปหากจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือใคร
จะไม่เปิดรับบริจาคอีกแล้ว
เพื่อป้องกันปัญหาดราม่าที่เกิดขึ้น
อย่างเร็วนี้ค่ะก็เตรียมลงพื้นที่
ของช่วยผู้ประสบภัยหนาวที่จังหวัดสกลนครด้วยนะคะ
ตอนนี้ช่วยภัยหนาวของเรามีโปรแกรมนะครับ

ไปแจกผ้าห่มกันหนาวข้าวสารอาหารแห้ง

ข้าวสารอาหารแห้งอะไรพวกนี้ของมูลนิธิร่วมกับตันยู

ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นจริงเนี่ยถ้าจะไปช่วยใครในอย่า

คือมันก็มีคนที่รักเรากับคนที่ไม่รักเรา

แต่ถ้าเกิดเราไม่มีไม่มีพอที่จะต้องแจกเขา

ถ้าเรามีมากพอเราทำไม่ให้เราเดือดร้อน

สบายใจกว่า อืมนะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นกู้ภัยใจพระที่แบบใจพระจริงๆเป็นฮีโร่ตัวจริงของประชาชนเลยนะคะยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในด้านต่างๆ